ดัง

เข้าใจครับคุณจ่ายศินีว่าอยากจะด่ากัญชัย

ถึงขนาดที่คุณจ๋าเนี่ยลงในไอจีเลยว่าด่ากัญชัยขนาดนั้น

หนุ่มอย่าชั่วจะแล้วถึง เขาเหน็บคนอื่น

อันนี้เขาพูดโดยรวมเปล่า พูดถึงเรื่องของการ
ทำงานทั้งหมดหรือเปล่า นี่นะฮะคนจะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เก่งหรือดี
แต่วินัยและความรับผิดชอบต่อส่วนรวมก็ต้องสำคัญเช่นกัน
เขาส่งมาแบบนี้เขาเขาโพสต์มาแบบนี้
ทำไมเขาคงจะเก็บกฎกับกัญชัยมานาน
คนที่เข้าไปเหมือนแบบแสดงความคิดเห็น

ที่บอกว่าเลิศคุณเพื่อนขอยืมไปใช้หน่อย
เขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมกีต้ากับ คุณกีต้าไง

คุณการาแมบอกบอกใครอยากรู้

คุณเจนนี่เข้าไปบอกว่าชอบแฮชแท็ก

คุณนายจ๋าเหมือนกันว่าใครคุณนายจ๋า

ไม่ใช่ นี่หนูว่านะถ้าพี่จ๋าจะพูดอย่างนั้นคือเขาอาจจะพูดโดยรวมหรือเปล่า

เออเขาอาจจะไม่ได้ระบุเจาะจงใครก็พูดถึงวินัยของการทำงาน
แต่ไม่รู้ว่านักข่าวไปตามถามน้องเบลล่ารานีค่ะ

บอกว่า เดี๋ยวไปถามส่งไปถามพี่จ๋าใหม่อะไรคำว่าวินัย
เขาบอกว่าน้องเบลล่าบอกว่าไม่รู้เรื่องที่พี่จ๋าโพสต์
เหน็บคิดว่าไม่ใช่ตัวเองนะคะเพราะว่าวันฟิตติ้งเพลิงบุญเนี่ย
เขาบอกเขาไม่มีปัญหา นี่ผมทำ
ในที่ผมคุยกันตีอยู่ท้ายครัว นี่นะฮะตอบผมถามว่าผมผมพิมพ์เข้าไปผมตกลูกคุณจ๋านะครับ แล้วเป็นไงพี่จ๋าไม่ตอบ
พร้อมกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผมก็บอกว่ามดดำรู้ตัวเองบ้างนะ
ตำหนิแล้วหัดเปลี่ยนแปลงนิสัยด้วยมีวินัยหน่อยนะมด
อย่าเพิ่งให้พี่จ๋าเขาต้องด่าต่ออย่าให้ต้องพี่จ๋าเขาด่าต่อหน้าเข้าใจตรงกันนะมดดำ อ่าอ่า หนุ่มพูดไม่เคยสาย
ดำก็บอกว่าค่ะหนุ่มผู้มีวินัยวินัยดีจริงไม่มีปัญหาเยอะนะ
นู่นนี่นั่นนะก็ด่าเสร็จปุ๊บผมก็เลยถามว่า

บอกว่าดาราท้องนะ ดาราท้องสองคนสองคน คนนึงแต่งงานแล้วอีกคนนึงยังไม่แต่งงานใช่ไหม อีกคนนึงก็แต่ง

ก็มีครอบครัวมีสารวัตรพี่หมีไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เผยว่าแฮปปี้มากที่ครบรอบตอนนี้ก็สี่ปีแล้วนะคะ
บกันมาก็ไม่มีอะไรพิเศษค่ะซื้อดอกไม้ให้กันแล้วก็ชวนไปกินข้าว

ทำไมนางชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนางนางเช้ามานางก็เอาหมาไปนอนด้วยเนาะ
อ้าวเขาเลี้ยงอยู่ในบ้านเลยอันนี้นี่ตัวใหญ่นี่ไง รักน้องหมา
นางไปซื้อมาใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วน่ะ เขามีหลายตัว
ธุรกิจ ธุรกิจนางตอนนี้มีอะไรบ้างอะ มีตุ๊กตาหมียังอยู่ไหม เยอะมาก ตุ๊กตา

นาเรนะเขาบอกว่าลูกรักของแม่
เรคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดของแม่ในปีนี้

ขอบคุณที่เลือกแม่ให้เป็นแม่ของของเลนะลูก
ไม่สัญญาดูแลเลรักเลให้มาก เจอกันอีกไม่นานนะลูกครับ
ลูกชาย นี่ นี่ เพื่ออะไรอะเขา กำลังอ่านข่าวแพนเค้กอยู่อะ เนาะ พี่อะไรของพี่เนี่ย คือหนู อะ อะไรของพี่เนี่ย มัน มันมัน มันมันเผลอที่หล
มันลั่นมันลั่น ฉันก็ไม่เข้าใจคือเขาอ่านข่าว
แพนเค้กอยู่ว่า ฉันกำลัง มันลั่น เห็นแล้วอดหดไม่ได้
สวยนะ เอาจริงนางท้องแล้วสวยกว่าตอนไม่ท้องว่ะ สวยปะล่ะ สวยจริงภาพนี้อาร์ตมาก

มีบ้านมีรถเรียนจบได้
เข้าช่องเจ็ด นี่เขาอยู่ตั้งแต่เด็กนี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่น้องขวัญ บอกมาอย่างนี้เหรอ คือดราม่ากันมากหลังจากที่นาง
เอกวิกเจ็ดสีหลายคนเนี่ยคือไม่ต่อสัญญากันแล้ว
ถึงจะรวย เนาะเพราะค่าตอนมันก็จะขึ้นแบบปับปับปับปับปับปับปับเลยอะถ้าไม่มีจ้องอะ เฮ้ยไม่เกี่ยว ตอนนี้

เกือบ เนี่ยถ้าไปเล่นกับพี่ หนุ่มก็ได้เยอะ อืม จริงเหรอโอ้ไม่ว้าวอะไรยังไงอะเป็นเป็นแสน แล้วเป็นหลายเป็นแสนนะ บางคน นะบาง คนเป็นแสนแสนห้าแสน ห้าแล้วว่า ต่อ ตอนต่อตอนแสนห้าแล้วน้อง ต่อตอน ก็เหมือนกับครั้งหนึ่งในช่วงที่ยุคเปลี่ยนอะยุคอีเวนต์

สูงแล้วเมื่อก่อนจะรับพิธีกรหมื่นห้าเป็น standby หมื่นห้า ทุกวันนี้เฉพาะค่าพิธีกรอย่างเดียวอะแสนหนึ่งแล้วมั้งส่วนใหญ่อะ โอ้เดี๋ยวนี้หมื่น แต่พูดถึงเรื่องแปลกนะสมมุติว่ามาคิดกันเล่นๆนะ
คุณอ้ำพัชราภาข้ามช่องเนี่ยค่าตัวอยู่เท่าไหร่ โอ้ หนักนะจะชวนให้พี่อ้ำย้ายไปช่องอื่นนะน้องว่า ไม่ หรอกพี่อ้ำเขาเขา อยู่ช่องนี้ มาต้องนาน เขาอยู่กับ ช่องเจ็ดอยู่ แล้ว ชัวร์ อืม แต่อ้ำ ไม่จำเป็นจะต้อง เล่นละครแล้วหรือเปล่าวะ ก็อย่าง ที่บอก ไงว่า นางไม่จำเป็นจะต้อง เล่นละครแล้วหรือเปล่า ว่า เนาะ ก็ใช่ ไงไม่จำเป็นแล้ว ใช่ไง
นี้อีกหนึ่งคนนางเอกที่อยู่กับช่องเจ็ดมาตลอดก็คือน้องขวัญอุสามณี
ขวัญแล้วช่องเจ็ดสร้างคนมาหลายคน
คนมีทางเดินของตัวเองทั้งหมด ขวัญเหลือสัญญากับช่องเจ็ดอีกกี่ปี จะเหลือมากหรือน้อยก็ไม่มีปัญหาไม่เป็นประเด็นอะไรสำหรับ
รับขวัญทุกวันนี้ขวัญมีละครที่ขวัญต้องรับ
ผิดชอบละครทุกเรื่องก็มีคุณค่าทั้งนั้น นี่เขาทำอย่างนี้เขาหมายถึงช่องสามหรือเปล่า
เขาไม่ไป เขาไม่ไป ที่บอกสามนะฉันไปสามไม่ใช่นะ นาง นางมาจากช่องสามมาก่อนเมื่อก่อนนางมาพร้อม อ๋อเหรอ
หยาดทิพย์ใช่ไหมล่ะ สามช่องสาม อ่าเขาโอ้ตายเขาโอเคก็บอกเขาช่องสาม แล้วยังไง เยอะเยอะเยอะแล้วยังไงแล้วน้องขวัญว่าไงคะ เหรอ ดาราเต็มแล้ว อ้วนรังสิตล่ะอ้วนรังสิตล่ะ ว่ารังสิตช่องสามไง
ไปอยู่ช่องสาม ช่องสาม ช่องสามนะ
คืออยากเป็นนักแสดงอิสระบ้างหรือเปล่า

ขวัญมีความสุขกับที่จะอยู่กับช่องเจ็ด

คิดว่าเป็นวิกฤตที่หลายคนเข้าใจไหม

จากช่องเจ็ดก็จะอยู่ช่องเจ็ดตลอดไป

หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะเลยเหรอ หมดเวลา